ดูเรื่องนี้นะคะที่จังหวัดพิศนุโลกเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านอีกแล้วแต่เรื่องนี้แปลกจริงจริงค่ะ ครับ
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่าอยู่ดีมีรถกระบะของเพื่อนบ้านมาจอดในบ้านเขา แล้วปิดประตูรั้ว ล็อกรั้วเลย
เขาก็ไปถามเพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของรถกระบะเพื่อนบ้านบอกว่าอ้าวก็เห็นว่าบ้านไม่มีคนอยู่ช่วงนี้ฝนตกก็เลยเอารถเข้าไปจอดหน่อยทำไมเป็นเพื่อนบ้านกันไม่มีน้ำใจเลย ครับ
แบบนี้ก็ได้เหรอคะเดี๋ยวไปดูคลิปนะคะ ส่งอะไรคะ นี่พื้นที่บ้านนี่ ทั้งทั้งที่รู้ว่าบ้านไม่มีคนอยู่อะ ผมถึงไม่ใส่กรอนไม่กล้านี่ไง แล้วคุณไปจอดไปจอดได้ยังไง ไอ้ข้างนอกนี่ผมไม่ว่านะคุณไม่ได้ใส่กรอนข้างใน ก็ข้างในฉันรู้ฉันมาดูทุก
แต่วันนี้คุณมาจอดของในนี้ได้ยังไงมีคนเข้ามาดูบ้านฉันด้วย
ก็บอกลูกแล้วบอกถ้ามีบอกมา มีวันนี้วันเดียวผมถึงจะใส่กรอนทุกเช้าผมเดินมาถอดประตูเอาออก วันนี้สุริยะผมไม่ได้ อืม ค่ะ
เมื่อวานบอกสุริยคลาสเมื่อวานเลยไม่ได้เอารถออก

แล้วไปจอดอะไรทุกวันจอดได้ ยังไง ใช่ค่ะ
บ้านของคนอื่นค่ะ นี่เป็นคลิปบางส่วนนะคะที่โพสต์เอาไว้ในกลุ่มของจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็มีข้อความว่าคนแบบนี้ก็มีด้วย ครับ
เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่มีสิทธิ์อะไรเข้ามาจอดในรั้วบ้านของคนอื่นแถมล็อกประตูรั้วเราไว้ด้วย
พอเราเข้าไปเจอบอกเพิ่งมาจอดทั้งทั้งที่บ้านเราเปิดไว้เพื่อจะให้ช่างเข้ามาปรับปรุงต่อเติมบ้านนี่นะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะคะไปเจอกับเจ้าของบ้าน
นางสาวนัทธนิชาจอมเสน่ห์วงค่ะเธอก็เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เธอปล่อยให้เช่าอยู่ในช่วงที่ให้ช่างมาปรับปรุงก็เลยไม่ได้ล็อกประตูบ้านนะคะ
เช้าวันเกิดเหตุแวะไปดูว่าเอ๊ะช่างมาหรือยังอ้าวบ้านล็อกอ้าวรถใครก็ไม่รู้มาจอดอยู่ในบ้านตัวเองสักพักเจ้าของรถก็มาปรากฏตัวอย่างในคลิปอะค่ะ
จอดอยู่ที่ในบ้านของเรา จอดอยู่อย่างเดียวไม่ว่าเอากุญแจล็อกด้วย กุญแจเขาเองค่ะ ล็อกอืม กุญแจใครคะ
เราก็ตกใจเอ๊ะทำไมถึงล็อกบ้านเราได้ยังไงอืมเราก็ตกใจตรงนี้เราก็ถามแค่ถามว่าทำไมถึงเอารถมาจอดแล้วก็ล็อกบ้านเราทำไมเอามาจอดโอเคมาจอดไม่ได้ว่าเออแต่ทำไมถึงต้องล็อกบ้านคุณมีสิทธิ์อะไรมาถึงเข้ามาก้าวก่ายในบ้านเราขนาดนั้น
แล้วจริงๆบ้านหลังนี้นี่ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของเราไหม ใช่ค่ะ
หลังจากที่มีปัญหาแล้วคุยกันบ้างหรือยังครับ ยังค่ะไม่มีการติดต่อกลับมาค่ะ แล้วเขาเอารถออกไปให้ตอนไหนคะ ก็คุยกันเสร็จตรงนั้นก็เอารถออกไปค่ะแล้วก็ทำสีหน้าแบบไม่พอใจ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่เอารถไปจอดในบ้านคนอื่นน่ะนะคะ เป็นผู้ชายตามที่เห็นในคลิปอะนะคะเขาก็ยอมรับว่าเขาถือวิสาสะเอารถไปจอดในบ้านของคนอื่น แต่เขาเห็นว่าก็บ้านว่างๆไม่มีใครอยู่ แล้วฝนมันตกช่วงเนี้ยฝนตกติดต่อกันสองคืนแล้ว ก็ครับอ่า อ้าว อ่า เลยเอารถไปจอดบ้านเพื่อนบ้าน เอากุญแจมาล็อกประตูไว้ด้วย ไม่คิดว่าเจ้าของบ้านจะโวยวายเพราะที่ผ่าน อืม
บ้านให้นะระหว่างที่ไม่มีคนอยู่เนี่ย
มาเขาบอกว่าเขาขออนุญาตใครครับผมขออนุญาตใครเอารถเข้ามาจอดผมถามอย่างนั้นเขาถามอย่างนั้นผมบอกผมไม่ได้ขออนุญาตใครหรอก
ผมเห็นประตูเปิดไว้แล้วก็อย่างฝนตกผมก็รถเข้ามาจอด

คือปัญหาก็คือคุณไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาไง

จะมาบอกว่าผมดูแลให้ปัดกวาดให้อะไรให้

เพราะมันเป็นบ้านคนอื่นเขานะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายเขาคุยกันแล้วนะคะ
คือทางญาติของผู้ชายคนนี้ไปขอโทษกับเจ้าของบ้านแล้ว
เขาบอกว่าอยากจะให้เรื่องมันจบ

เขาก็เลยลบคลิปออกจากโซเชียลให้ค่ะ
เกิดของเขาหายขึ้นมาหรือบ้านเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
คุณก็ต้องถูกตั้งข้อสังเกตมีความผิดอยู่ดีใช่ไหม